นี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนแล้วใช่ไหมคะ
เราพาไปดูวิถีชีวิตการลงแขกดำนานแบบในสมัยโบราณกันหน่อย
ว่าเขามีวิธีการดำนานะคะลงแขกเกี่ยวข้าวยังไงกันบ้างค่ะ
ชาวนาบ้านนาจารย์อำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะมันทำเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีนะคะ
คือปัจจุบันนะต้องบอกว่าเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้กันเท่าไหร่นะ
เนื่องจากว่ามีเทคโนโลยีต่างมีเครื่องทุ่นแรงต่างเข้ามาช่วยมากขึ้นแล้ว
เป็นภาพที่เราเห็นถึงความแบบพลังแห่งความสามัคคีจริงแหละ
โดยที่บ้านนาจารย์แห่งนี้ก็จะทำนาในช่วงฤดูฝนเท่านั้น
แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามันเป็นการลดต้นทุนการทำนา
ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะ
แบบนี้นะคะก็คือไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอะไรเลยใช้แรงงานของเกษตรกรของคนนี่แหละ
เกษตรกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ
เรื่องอำนาจทั้งเพลงเลยไหม

แล้วก็เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุรินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านหนองสองห้องตำบลหัวงัวอำเภอสนมนะคะ
ก็ลงแรงช่วยกันถอนต้นกล้าดำนานะคะ
คือขั้นตอนก่อนที่เขาจะดำหนาเขาต้องถอนกล้าก่อน

ต้นกล้าจะต้องมีอายุประมาณ๒๕๓๐วันแล้วถึงจะถอนได้
แล้วก็มามัดรวมกันแบบนี้ก่อนที่จะเอาลงไปดำนานะคะ
ในนาผืนใหญ่ขึ้นนั่นเองนะ
ก็การลงแขกของชาวบ้านหนองสองห้องนะคะก็เริ่มตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะ
โดยถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีความพร้อมในเรื่องของการปักดำ
ก็จะบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วยลงแขกช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ
ก็ทำให้การทำนามันเสร็จเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะที่สำคัญนะคะ
นางนัทธนันเกษดานะคะเจ้าของที่นาแปดไร่เขาบอกว่า
เหลืออยู่ในไร่อีกสามไร่เพราะว่าอยากให้มันเสร็จเร็วมากขึ้นนะคะ
โดยพอทำนาเสร็จดำนากันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะมีการเลี้ยงอาหารเป็นการตอบแทนนั่นเอง

พลังแห่งความรักความสามัคคีกันแบบนี้
เป็นวิธีการทำนาแบบโบร่ำโบราณจริง